มันก็จะเพิ่มเติมขยายไปองค์ประกอบกฎหมายจะเปลี่ยน
ช่วงเวลาการตายเนี่ย บอกว่าสามโมงถึงทุ่มหนึ่ง มัน
ช่วงเวลาที่ยาวที่สุดเท่าที่ผมทำคดีมา
ปกติการตายมันอยู่ในช่วงเวลาแคบๆหนึ่งชั่วโมง

การชนะสูตรยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนเห็นว่าอาการไม่ดีและผิดปกติแล้ว

งดเว้นการที่จะต้องไปดูแลลาลาเบล

แปลว่าทุกคนมีเจตนาฆ่าอย่างเนี้ย
สมมุติว่าเอาเรายอมรับข้อเท็จจริง
ตามข้อกฎหมายที่เขากล่าวอ้างอย่างนั้นนะครับ
ออกมาเนี่ยคนอยู่ในกลุ่มทั้งหมดไม่ช่วย
แปลว่างดเว้นในการกระทำแล้วเป็นเจตนาฆ่าทั้งหมดใช่ไหม

อย่างก่อนเกิดเหตุอาจจะสอบล่วงหน้าไป
ก่อนหน้าสักเจ็ดแปดวันอาทิตย์หนึ่ง

และการจัดงานเลี้ยงมีวัตถุประสงค์อะไร
ใครเป็นคนสตาร์ทอันนั้นก่อนนะ
แล้วก็ก่อนจะเกิดเหตุในวันเกิดเหตุ
แล้ว น้ำอุ่นไปเกี่ยวข้องอย่างไร

ในงานนั้นมีพฤติกรรมอย่างไรนะครับ
และสุดท้ายเราดูผลการดำเนินคดียา
เราดูผลการกระทำและไปที่ผล

ถ้าสัมพันธ์กับเหตุก็เป็นความผิดที่ลงโทษได้

ความจริงแล้วประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวของลาลาเบล
ก็จะยังคาราคาซังอยู่ที่ผลการชนสูตรอย่างเป็นทางการ
แล้วก็ที่คนจะแทบจะรอไม่ไหวแล้ว
ก็คือเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นในแง่ของความคาใจ
ยังคาใจกันอยู่เพราะว่ายังไม่รู้ข้อมูลอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าวันนี้ถูกแทรกโดยอีกคดีหนึ่งค่ะ
ที่แถลงข่าวในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
มีการขอออกหมายจับหกคน
คดีขออภัยค่ะสองข้อกล่าวหา
คนที่ว่าคืออยู่ในบ้านที่บางบัวทองนะคะบ้านที่จัดปาร์ตี้นั่นแหละนะคะ
แล้วก็เหตุยังไม่ชัดเจนว่าจะเกี่ยวยงมาถึงเรื่องลาลาเบลหรือเปล่า
แต่ที่แน่โยงมาจากพริตตี้อีกคนนึงที่ชื่อว่าน้องเดีย
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็จะมีข่าวแทรกขึ้นมาอยู่

แล้วจะมีพริตตี้น้องอยู่คนหนึ่งที่บอกว่าตัวเองเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจว่าถูกกระทำถูกมอมไหมถูกล่วงละเมิดหรือเปล่า
อันนี้แหละค่ะ ต้องไปแจ้งที่สภ.บางบัวทองในพื้นที่ของบ้านหลังที่ตั้งอยู่ที่นั่น
ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้นักข่าวถามตำรวจเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าตำรวจยังไม่ได้บอกว่ามีความเชื่อมโยงมาที่คดีของลาลาเบลหรือเปล่า
หรือว่าเฉพาะตัวของคดีนั้น
ตอนนี้ตอนแรกเรากะว่าวันนี้ที่จะคุยกันคือคุยเรื่องเวลาการเสียชีวิต
ในแง่ของแพทย์เขาดูกันอย่างไร
เพราะมันจะคู่กันไปนะคะคุณผู้ชมตำรวจก็บอกแบบนี้คือ
รอการตรวจของคุณหมออย่างเป็นทางการ
แต่ข้อมูลที่ออกมาจากนาฬิกาของลาลาเบลเนี่ยค่ะ

มันต้องไม่แย้งกันสิมันใกล้เคียงกันมาก
แต่อย่าลืมนะคะว่าช่วงที่ให้ไว้เนี่ย
ที่ตำรวจให้ข่าวมันอยู่สี่ชั่วโมงทีเดียวนะคะ
ตอนแรกจะคุยแค่นี้ก็เลยบวกเข้ามา
เรื่องของบ้านบางบัวทองด้วย
แขกรับเชิญล้นรายการเลยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้สองท่านที่เราเชิญมาก่อนตอนแรก
ก็จะคุยเรื่องของเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบล
ก็คือเรานัดเอาไว้ตลอดสัปดาห์ค่ะ
รองอธิรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนของมสวนะคะ
อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวทด้วยนะคะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
อีกหนึ่งท่านตอนแรกจะเอามาคุยเรื่องนี้แหละค่ะ
เวลาการตายเขาสายแอนดรอยค่ะ

คุณวรพัฒน์มงคลวิรกุล
แต่ว่าพอตอนบ่ายมาขอตามมาอีกคนค่ะ
เอาคดีนั้นด้วยนะคะว่าเกี่ยวกับลาลาเบลได้ไหมนะคะ

ขอบคุณทนายเจมส์อุตส่าห์มาปาดมาเอาตอนบ่ายเลยนะคะ

อันนี้ก็ลากตัวมาหลังจากเพิ่งจะกลับถึงเมืองไทย

แม้กระทั่งตำรวจเราก็ยังพยายามขอสัมภาษณ์อยู่นะคะ
อาจารย์ก่อนค่ะเดี๋ยวต้องถามสองท่านนี้ก่อน
คือ เรายังไม่รู้ข้อมูลอย่างเป็นทางการ
และเราคงจะไม่รู้ก็ได้มั้งตอนนี้
เพราะว่าถือว่าอยู่ในขั้นที่พนักงานสอบสวนส่งสารแล้วฝากขังแล้วนะคะ
อาจารย์ค่ะแต่มันพอจะบอกอะไรได้ไหม
เรื่องเวลาการตายนะตอนนี้ที่อาจารย์ตามข่าวมากับเรานะคะ

ถ้าข้อมูลเนี่ยเราได้ข้อมูลตรงอย่างเดียว
ก็คือจากพนักงานสอบสวน ที่มาแถลง ค่ะ
โดยทางตำรวจนะครับบชนแปดก็มาแถลง
นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลอื่นๆเนี่ยคงคงจะไม่มี

ถ้าตามช่วงระยะเวลาที่บอก
ผมก็ได้ยินตามข่าวมาสองกระแส
ก็คือบอกว่าอาจจะเป็นช่วงห้าโมงเย็นถึงทุ่ม
หรือสามบ่ายสามถึงถึงทุ่มหนึ่ง
นะครับนั่นคือเป็นการบอกตามช่วงเวลา

แพทย์ก็จะไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ

ก็จะต้องมีการตรวจแล้วก็บอกระยะเวลาของการเสียชีวิต
ซึ่งก็จะบอกย้อนไปอย่างเช่นบอก หกถึงแปด ชั่วโมง

ซึ่งมันก็จะย้อนไปเป็นห้าโมงเย็นถึงทุ่ม
หนึ่ง นะครับหรืออาจจะบอกว่าเป็น หกถึงสิบ ชั่วโมง อืม

หนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการบอกข้อมูล
ในเบื้องต้นของการตรวจณที่เกิดเหตุ
ในขณะเดียวกันก็ต้องเอาศพเนี่ยนะครับกลับมาผ่าชันสูตรต่อ
ซึ่งอันนี้ก็มาผ่าที่จุฬาใช่ไหมครับ

ในการผ่าชันสูตรเนี่ยก็ มันก็มีขั้นตอนนะครับที่จะต้องดำเนินการ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะต้องตรวจอะไรเพิ่มเติม
ที่พอจะบอกเรื่องของระยะเวลาของการเสียชีวิตเพิ่มเติมได้
อย่างเช่น บางกรณีอาจจะดูเรื่องของอาหารในกระเพาะอาหาร

แล้วมื้อสุดท้ายนั้นเนี่ยทานอะไรไป
แล้วลักษณะที่พบเห็นเนี่ยนะครับมันย่อยไปมากน้อยแค่ไหน

เพราะมันก็จะมีหลายส่วนที่จะมาใช้เป็นตัวประกอบ
เพื่อที่จะบอกเรื่องของระยะเวลาการเสียชีวิต

อาจารย์ถ้าสมมุติเราเอาน้ำหนักว่าตรวจเวลาการเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วน้ำหนักมันอยู่ที่การผ่าตรวจทีหลัง
หรือตรวจแล้วก็สันนิษฐานตอนที่เจอศพครั้งแรกคะ
คือจริงๆโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราเอาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้นหมายความว่าพอมีการเสียชีวิต
มีการตามแพทย์ออกไปตรวจหน้าสถานที่เกิดเหตุ
เพราะเราจะลงไปตรวจตรวจดู
เราจะตรวจเรื่องของตัวศพเรื่องบาดแผลนะครับ

แล้วเราก็จะลงเรื่องของลักษณะการตรวจว่า
มีการแข็งตัวของกล้ามเนื้อหลังตายอย่างไรบ้าง อืมค่ะ
มีการตกลงสู่เบื้องต่ำของเมฆโลหิตหลังตายอย่างไรบ้าง
ซึ่งสองตัวนี้เป็นการประมาณการในเบื้องต้นเลย
เกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาของการเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นก็จะมีบันทึกอยู่ในรายงานของการชันสูตรบาดแผล คุณ
คนที่ไปตรวจที่เกิดเหตุที่พบศพต้องเป็นหมอ

แล้วต้องเป็นหมอต้องเป็นหมอผ่าศพเป็นใช่ไหมคะ
เขาเรียกอะไรต้องเป็นหมอนิติเป็นหมอนิติเวช

ถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีหมอเพียงพอ
นะครับก็จะมีหมอนิติเวชนะครับที่ไปออกตรวจสถานที่เกิดเหตุ ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ว่าไปแล้วเชื่อได้เชื่อไม่ได้

คือเราเห็นบางข่าวในพื้นที่ต่างจังหวัด

หมอตอนแรกบอกอย่างนั้นหมอตอนแรกบอกอย่างนี้
แต่ถ้าสมมุติอยู่ในเขตลักษณะแบบนี้
กรุงเทพปริมณฑลไม่น่ามีปัญหาเรื่องหมอตรวจชั้นแรก
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าฟังจากคุณหมอตอนนี้เนี่ย
เท่ากับว่าจริงแล้วการคำนวณเวลาการตายของลาลาเบลเนี่ย
น้ำหนักน่าจะไปอยู่ที่หมอที่ตรวจครั้งแรกที่เจอศพเบล
เหมือนที่เรียนนะครับคือมันเป็นหน้าที่หลัก
เราไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ เราต้องลงบันทึกเรื่องพวกนี้

เพราะฉะนั้นพอเสร็จปุ๊บเนี่ยข้อมูลพวกนี้มันอยู่ในใบชันสูตร ค่ะ

ในขณะเดียวกันพอกลับมา นะมาผ่าชันสูตร
มันก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราจะเก็บได้จากตัวศพ
พวกนี้ก็จะเป็นตัวบอกเพิ่มเติมอีก

แต่แต่ว่าจริงแล้วโครงจะโครงจะมาจากหมอคนแรกที่บอกใช่ไหมคะ

อาหารการย่อยสลายไปในกระเพาะอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ?
ครับคือคือต้องเรียนอย่างนี้บางทีมันมีข้อจำกัด

ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อตอนสักเที่ยงคืนหรือห้าทุ่ม ค่ะ
พอตรวจแล้วเนี่ยกลับมาผ่าชันสูตรเลยไม่ได้
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเอามาศพมาวางไว้เฉย

นะครับอันนี้ก็ต้องเอามาวางไว้ในตู้เย็น
เพราะพอวางในตู้เย็นเนี่ยเรื่องของระยะเวลาการเสียชีวิตเนี่ย
เมื่อตอนเช้าเราจะเอาศพมาผ่าเนี่ยจะมาตรวจเนี่ยมันค่อนข้างลำบากแล้ว

แน่นอนการผ่าชันสูตรเข้าไปอาจจะไปดูเรื่องกระเพาะอาหาร
ดูเรื่องต่างๆเนี่ยมันยังดูได้อยู่ยังบอกได้ อ๋อ
คือเมื่อเมื่อจะจะจะผ่าศพเพิ่มเนี่ยมันไม่สามารถจะดู
อย่างยกตัวอย่างชัดๆเลยอย่างว่าเราไปตรวจที่เกิดเหตุ

เราก็อาจจะไปตรวจว่าข้อนิ้วข้อมือมันแข็งแล้วหรือยัง

ค่ะ อ่าในขณะเดียวกันพอเอากลับมาถ้าเป็นห้าทุ่มเที่ยงคืน

ต่อคราวนี้เราจะมาตรวจกล้ามเนื้อแข็งตัวหลังตายเนี่ยไม่ได้ละค่ะ
เพราะว่าการแช่ตู้เย็นเนี่ยมันฟีดแล้วมันทำให้เย็น
ใช่ไหมฮะมันก็ทำให้เรื่องของระยะเวลาการตาย
ที่ตรวจจากกล้ามเนื้อแข็งตัวหลังตายเนี่ยมันไม่ได้ละ อ้าว

คุณหมอพอออกมาแล้วแบบปล่อยให้สักพักนึง
แล้วเรากลับมาตรวจก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเหรอคะ
ใช่มันก็มีกระบวนการของมันที่เป็นตามการ หลังตาย
นะครับมันก็จะมีขบวนการของมันอยู่ซึ่งมันก็มีผลด้วย
แล้วในแง่ของการผ่าศพ
คืออันนี้ฉันเข้าใจเอาเองว่าการผ่าศพเนี่ยคือละเอียดที่สุดแล้ว

ซึ่งในลักษณะของขั้นตอนการผ่าไม่สามารถจะบอกได้

ถ้าลองวาดภาพคือแบบดูเนื้อเยื่อดูต่างว่าแบบมันจะละเอียดได้มากกว่าที่เกิดเหตุ

คือทำได้ครับมันเป็นเรื่องของที่ที่เราอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี
ที่เขาทำกันนะครับในการทดลองในการวิจัย ค่ะ

ครับเราอาจจะไปหาผลงานวิจัยอะไรต่างๆที่เขาพูดถึงเรื่องของการวัด
ให้มันแม่นยำมากขึ้นในทางหลังตายต่างๆ
แต่ว่าแน่นอนในทางปฏิบัติ กับในทางวิจัยมันคนละอันกัน
อ๋อ เข้าใจ ในทาง ปฏิบัติเนี่ยเราก็ปฏิบัติตามที่เราปฏิบัติ
นะครับแล้วก็มีหลักการของการทำเพราะว่าอย่าลืมว่าในกรณีของการที่มีการชันสูตร
วันหนึ่งไม่ได้น้อยนะครับในแต่ละที่ที่มีการชันสูตร
เพราะฉะนั้นเราจะมีขั้นตอนปฏิบัติที่เป็นหลักที่เป็นเรียกว่าเป็นมาตรฐาน ค่ะ

บนโลกนี้มันมีเทคโนโลยีที่ไปถึงได้
แต่แน่นอนคือในทางปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะไปไม่ได้ทั้งหมดอย่างนั้น
แต่เรามีตรงไม่ใช่ข้อจำกัดจะมาเป็นข้อที่ไม่ทำนะครับ
แต่เรามีมาตรฐานในระดับหนึ่งในการทำ

ทีนี้ค่ะอย่างที่คุณหมอบอกไว้นะคะ
คือเมื่อให้ช่วงมาไม่แน่ใจว่ากว้างหรือเปล่าสี่ชั่วโมง
แต่ว่าคือเดาไม่ออกเลยว่ามันจะเขยิบไปตรงไหน

มันคาบเกี่ยวเวลาที่ลาลาเบลออกไปกับน้ำอุ่น

รุ่นที่ลาลาเบลใช้คุณพัฒน์รู้จักดีอยู่แล้วแหละ

แต่ว่าจะคนละไซส์คนละสี มากกว่าครับ อ่า
แล้วมันจะทำงานต่างกันละเอียดมากน้อย
ต่างกันจับได้มากน้อยต่างกันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไหมคะ

พวกสมาร์ทวอชนะครับมันก็จะมีฟีเจอร์บางอย่างที่ คุณ

ก็จะเป็นพวกแบบฟังก์ชันฟีเจอร์เยอะหน่อย

อ่าใช่ครับ พวกนี้ก็จะแบบว่าแบตจะอยู่ได้ไม่นาน
ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันอย่างมากก็สามวันนะครับ

มันทำงานแบบจับทุกๆห้าหรือสิบนาทีอย่างนี้แล้วแต่ซอฟต์แวร์ อ๋อ

คือเขาจะไม่ได้บอกมาแต่ว่ามันเป็นแบบนี้
ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าครั้งแรกที่เราทำการจับคู่กับมือถือปั๊บแพ้เรียบร้อยเนี่ย

เอาจริงๆไม่ต้องก็ได้ คือแค่แค่เราใช้งานเปิดใช้งานปุ๊บ แล้วเสียบข้อมือปั๊บ อ้อ ปั๊บ

เขาจะตรวจอัตราการเต้นของหัวใจทุก

แล้วตอนที่มันมันยังไม่ได้ครบรอบที่เขาจะตรวจเนี่ยเกิดตอนนั้นอย่าง
ก็อาจจะมีความคาบเกี่ยวทุกๆสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าตกลงสามารถมันอยู่ในช่วงที่แบบตรวจจับได้พอ
อยู่ในช่วงที่ไม่ใช่วงรอบที่เขาตรวจจับ
นั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องมาคุยกัน
เพราะว่ามันมีจริงมันมีอีกหลายข้อยิบย่อย
เช่นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ของนาฬิกา หมดเมื่อไหร่

ถ้าไม่ได้ชาร์จมาเมื่อวันก่อน
อาจจะหมดตั้งแต่กี่โมงแล้วนี่ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งอย่างที่คุณหมอก็ใส่พวกเป็น
มันก็จะแบบพวกนี้มันจะวัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ไม่ครับคือถ้าจับต่อละชั่วโมงต้องไปตั้งค่า
คือของเขาเองก็มีให้ตั้งค่าได้ว่าหนึ่ง
ถ้าเกิดปรับทุกมาตรฐานคือทุกสิบทุกสิบนาทีถูก
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปตั้งค่าให้จับต่อเนื่องก็ได้

ใช้เช็คการแจ้งเตือนรับสายคุยโทรศัพท์อะไรแบบนี้ครับ

มันก็จะมีโอ้ผมบอกว่ามันแตกได้หลายข้อมาก
ซึ่งเดี๋ยวนะคะถ้าเป็นรุ่นที่ลาลาเบลใช้
คือสิ่งที่มันเป็นปัจจัยที่จะแปรเปลี่ยนได้คือ
แบตเตอรี่ของนาฬิกาการตั้งค่าที่ลาลาเบลตั้งไว้ใช่ไหมคะ
ทีนี้สมมุติว่ามันบันทึกได้เราพูดถึงในกรณีถ้านาฬิกาเรือหนึ่งจะบันทึกได้
ว่าคนคนนั้นหยุดหายใจอัตราหัวใจไม่เต้นแล้วเนี่ย
เวลามันบันทึกเนี่ยมันมีค่าคาดเคลื่อนอะไรไหมคะ
เช่น อยู่อยู่ในที่เย็น หรือแบบ โดนเคลื่อนไปเคลื่อนมา
นาฬิกาเขยิบไปเขยิบมาอะไรอย่างนี้คืออะไรเป็นค่าแปรเปลี่ยนได้ไหม
อันนี้มีครับก็คือเรื่องของตัวเนี้ยถ้าเกิดเราใส่หลวม
หรือมีการขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย บางทีมันก็เลือกที่จะไม่บันทึกครับ
เพราะถ้าเกิดอ่านค่าช่วงที่มีการขยับข้อมือกับขยับเยอะๆเนี่ย มันจะมีความคลาดเคลื่อนได้ อ่า
เหมือนกับถ้าเราขยับอยู่ แปลว่าเรายังหายใจหายใจอยู่หัวใจเต้น
มันก็จะไม่วัดก็จะหยุดแป๊บหนึ่งแต่ถ้านิ่งเมื่อไหร่นั่งทำงาน
หรือยังดูทีวีครบ๑๐นาทีปุ๊บมันก็จะวัดทีนึงตึ๊บตึ๊บ
ซึ่งไอ้การขยับเนี่ยอย่างสมมุติน้องเบลเนี่ยนะคะ
สมมุติว่าถ้าในจุดที่ถ้าจริงแล้วตัวเขาไปแล้วเนี่ย

ตัวเขาเกิดจากการขยับจากการเคลื่อนคือดิฉันก็ใช้จินตนาการล้วนนะ
คือมันจะมีผลให้นาฬิกายังวัดได้อยู่อีกเหรอ
ยังวัดได้ครับเพราะว่ามันก็จะเป็นวัดแล้วไม่ขึ้นค่าอะไรเลย
ซึ่งมันแปลว่าอะไร คุณพัฒน์ ก็จะแปลว่าหัวใจหยุดเต้นไงครับ
เสร็จแล้วก็วัดกับเส้นเลือดขึ้นมาว่า

แสงเนี่ยมันก็ เหมือนกับมันสะท้อนออกมาครับ
มันเป็นแสงเขียวกับเม็ดเลือดสีแดงครับผม อ่าอ่า

หยุดนิ่งแปลว่ามันก็วัดค่าไม่ได้แล้ว
ที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมันเป็นหลักการเดียวกัน
ทีนี้คำถามคือว่าคุยกันในหมู่แอนดรอยไหมคะ
ว่าคดีนี้กับนาฬิกาน้องเบลที่พูดถึงกัน
ควรให้น้ำหนักนำมาใช้เยอะแค่ไหน
ก็มันก็จะเป็นเรื่องของถ้ารู้ว่าแบตเตอรี่ยังอยู่หรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดวัดค่าครั้งสุดท้ายได้เมื่อไหร่กี่โมง
อันนี้ผมว่าน่าจะพอเอามาเป็นข้ออิงได้นิดหน่อยเหมือนกัน
ผมขออนุญาตนิดนึงไหมครับคือคือผมตั้งเป็นคำถามนิดนึง

ครับผม อย่างกรณีถ้าเกิดมีการไม่อยู่ในตำแหน่งที่มันจะวัดในเซ็นเซอร์ได้นะ
ก็คือมันเอียงอยู่ข้างอะไรบ้างก็นั่นข้อหนึ่งนะ
ในข้อที่สองคำถามที่อยากถามคือถ้ามันเบามาก

คือพอมันเบาอะมันก็จะเป็น heart rate ที่ต่ำลง

ใช่ไหมครับครับคุณหมอถ้ามันวิ่งถี่แปลว่าจะเต้นแรงวิ่งเร็ว

ผมยังไม่ชัวร์ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยวัดได้ต่ำสุดเท่าไหร่

ว่า ต่ำที่สุดของชีพจรที่นาฬิกายัง หกสิบ

คร่าวๆว่าเริ่มจากเท่านี้ถึงเท่านี้
ซึ่งอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ยี่ห้อไปด้วย
เพราะว่าผมผมมีความรู้สึกว่าในความเป็นจริงอะนะฮะ
คือชีพจรที่ต่ำเนี่ย
นะครับหรือเป็นชีพจรที่เต้นช้าและเบา นะ
ยังไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตยังมีชีพจรอยู่
แต่คำถามคือเครื่องมันวัดได้หรือไม่ เออนี่แหละนี่แหละ
บอกว่า ก็บอกว่ายังไงต้องดูของทางนิติเวชเป็นหลักของของ
ตรวจของหมอเป็นหลัก แต่ทีนี้มันคาใจคนค่ะคุณผู้ชมคะว่าแหมแต่มันก็บันทึกอะถ้ามันเกิดบันทึกแล้วมันใช้ได้ล่ะจะเอามาใช้แค่ไหนตำรวจไม่ได้ทิ้งนะคะดิฉันย้ำให้แต่คำถามที่มากไปกว่านั้นช่วงหน้ามาเริ่มที่ทนายเจมส์ค่ะ
บ้านที่จัดปาร์ตี้โดนลักษณะแบบนี้
แม้จะยังไม่ได้เชื่อมาคดีของลาลาเบลนะคะ
คำถามคือมันบอกพฤติการได้ไหมว่าสุดท้าย
ต้องมาที่คดีลาลาเบลเหมือนกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เราพยายามจะถามคุณพัฒน์เมื่อสักครู่นี้ว่า
ตกลงมันมันชัวร์แค่ไหน
ซึ่งมันมีปัจจัยแปรผันได้พอสมควร

ซึ่งก็ถูกแล้วที่ตำรวจบอกว่าต้องรอของหมอ

ทนายเจมส์ค่ะคือพอมีเรื่องของพื้นที่บางบัวทองเข้ามาเกี่ยว
แล้วคนในบ้านเกี่ยวในข้อหาที่ไม่เบาเลยนะคะ

แต่ว่าเอาล่ะไม่ได้เกี่ยวกับตัวลาลาเบลมาจากน้องพิตตี้อีกคนนึงนะคะ

คำถามคือว่าถ้าตรงนั้นพิสูจน์ว่าผิดจริงได้

มันจะถูกโยงพฤติกรรมของคนในบ้าน
จนต้องมาร่วมถูกกล่าวหาในคดีลาลาเบลได้ไหม

แต่ว่าถามว่ามันจะ

ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอนาจารทั้งสิบครั้งนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักฐานในสำนวนปัจจุบันเนี้ยของน้องเบลเนี่ยแหละ อ่า

ถ้าไม่มีหลักฐานอะไรปรากฏว่าเขาถูกอนาจารย์ถูกล่วงละเมิด

เพราะฉะนั้นของของเดียก็ของเดียของเบลก็ของเบล
ใช่เพียงแต่เพียงแต่พฤติการตรงของน้องน้องเบลเนี่ยนะฮะ
โทษน้อง เดียใช่ไหม เดีย อ่า
พฤติการตรงนี้อาจจะสื่อให้เห็นอะไรบางอย่างว่า
มีการหมอมเหล้ากันไหม
เจตนาพาผู้หญิงมาเนี่ยคือพาเพื่อไปการอนาจารย์ล้วน
ไม่ได้มีแบบพามาแล้วมีสนุกสนาน

แต่แบบมีการล่วงเขาเรียกนะล่วงเกิน

เมื่อวานนี้ค่ะคุยกับอาจารย์ปรเมฆกับอาจารย์สมบัตินะคะ
คือในในส่วนของข้อกล่าวหาที่ออกมาสามข้อกล่าวหาที่ผู้ชายชื่อน้ำอุ่นโดนเนี่ยนะคะ

ว่าเป็นไปได้หรือที่คนในบ้านไม่เกี่ยวเลย

คือหนึ่งอาจจะต้องบอกในเรื่องของเวลาว่าตกลงเวลาที่แท้จริง

ช่วงเวลาเนี่ยกับอีกแค่ห้าโมงหรือห้าโมงกว่ามันคาบเกี่ยวนิดเดียว

แต่แต่ประเด็นคือถ้าในกรณีของเดียเป็นแบบนี้นะคะ
ข้อกล่าวหาที่น้ำอุ่นโดนเนี่ยถ้ามันย้อนกลับไป
ข้อที่จริงอาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงแต่ทางข้อกฎหมาย
คนในบ้านต้องร่วมรับผิดชอบด้วยไหมว่าเอ๊ะรู้ไหมว่าเบลเห็นสภาพแบบนี้แล้ว
เบลไม่ไหวแล้วรู้ไหมว่าเบลอยู่ในสภาพแบบนี้
แล้วปล่อยให้ไปกับน้ำอุ่นจะอันตรายไหมอะไรอย่างนี้
คือมันจะยังมีข้อกฎหมายเปิดไปถึงคนในบ้านได้อีกไหมคะทนายเจมส์
มีฮะอย่างเช่นในเรื่องของการกักขังหน่วงเหนียวเนี่ยนะฮะ
กักขังหน่วงเหนี่ยวเนี่ยคนมีสติหรือไร้สติก็ตามเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์อุ้มเขาออกไปจากไปที่อื่นโดยที่เขาไม่ได้ยินยอมด้วย
เอ้าแต่นั่นก็ไม่ใช่บ้านเขานะ บ้านใคร
ก็บ้านคนจ้างงานไง เขามาทำอะไร

เขาไม่ได้มาเพื่อจะไปกับน้ำอุ่นนะ
ก็นั่นที่ที่จ้างก็ต้องอยู่ที่ที่จ้าง
ถูก เขามาจุดประสงค์คือการทำงานอ๋อเหรอ
แล้วเขามาเสร็จงานเขาก็จะกลับของเขา
เพราะเขาบอกเขาเมาเขาไลน์ไปบอกเพื่อ

นั่นหมายถึงเขาไม่ได้มีความประสงค์จะไปกับคนอื่น
แต่ว่าตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะทนายเจมส์ที่มีการให้ข่าว
จนถึงอันนี้ก็บอกเหมือนกันบอกว่า

เขาดูมีใจดูพอใจกัน

เพราะว่าตัวเองจะได้ หมดข้อสงสัยไง
ว่าตัวเองไม่ได้สนับยุโยงสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจในการที่
น้องก็เอาไปเอาเอาเอยหน่วงเหนียวกักขังไป

คราวนี้สมมุติว่าเขาบอกอ๋อไอ้สองคนนี้ไม่ไม่ได้รักกันนี่

คือทนายเจมส์กำลังจะบอกว่ายังไงก็ต้องพูดทางนั้นเหรอคะ?
ถูกเพราะถ้าเกิดเขาบอกว่า
ถ้าสองคนนี้ไม่ได้ชอบพอกันแล้วคุณปล่อยให้เขาไปได้ด้วยกันได้ยังไง
อ้าวแต่ถ้าข้อที่จริงมันเป็นแบบนั้นล่ะ

ถ้าข้อที่จริงเป็นอย่างนั้นจริงเอ้า
ข้อเท็จจริงเป็นแบบนั้นคือคุณเห็นว่าเป็นแบบนั้น
เห็นเขาก็ดูชนแก้วดูคุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออย่าลืมนะครับว่างานงานเขารับงานอะไร
ในเวลางานเขาก็ ปฏิบัติตัวอย่างเต็มที่

ลองว่าน้องเขามีสติอยู่แล้วเสร็จงานไปแล้ว
แล้วเขายังไปอีอ๋อกันอยู่อันนั้นนะผมเชื่อ
ว่าเขาอาจจะกิ๊กกันจริงอะไรกันจริง
แต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในเวลางาน

คุณเอาเข้าไปเนี่ยคือไม่ได้แสดงออกถึงความยินยอมเลยนะครับ อื
อย่างนี้นะคะที่ฉันไม่ได้พยายามจะเชื่อมโยงว่า
เรื่องน้องเดียกับลาลาเบลเป็นคดีที่ต้องเกี่ยวเนื่องกัน
ไม่ใช่นะคะแต่จะเปรียบเทียบถามอาจารย์หมออย่างนี้ค่ะ
ว่าอย่างกรณีที่ทางพื้นที่

มีการพูดถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ ใดก็แล้วแต่

อาจารย์หมอดูสามข้อกล่าวหาที่น้ำอุ่นโดน
อันนี้คิดว่าข้อเก่าหาสามอันนี้

ก็ยังยืนยันอยู่นะว่ารายงานผลการชันสูตร

ถ้าถามว่าข้อมูลออกมาหมดหรือยัง

นะฮะในขณะเดียวกันการตั้งสามข้อกล่าวหา
ผมอาจจะไม่ ลึกซึ้งเรื่องทางกฎหมายมาก
แต่ผมขอพูดในฐานะที่ทำความเข้าใจ ค่ะ

มันไม่ได้ใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบนะครับ

โทษนะคะคือถ้าสมมุติมีความสัมพันธ์กันเนี่ยอ่าในแบบ
มีความสัมพันธ์กันก็ก็ต้องรอนิติวิทยาศาสตร์
คำว่าอนาจารย์คืออาจจะยังไม่ได้แบบ ลึกซึ้งใช่ไหมคะ

ถูกครับ การอนาจารคือการเอ่อแตะเนื้อต้องตัวกันอ๋ออ๋อ อ๋อ
คือเป็นพฤติกรรมพฤติการในทางเพศที่ไม่เหมาะสม
ผู้หญิงผู้ชายไม่ควรจะแตะเนื้อต้องตัวกัน

เรื่องการตรวจอวัยวะเพศน้องใช่ไหมคะ

ข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกกักขังหน่วงเหนี่ยว

ผมคิดว่าใช้ข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์
หรือทางนิติเวชเนี่ย ก็บางส่วนแล้วอันที่หนึ่งคือข้อเท็จจริงคือเสียชีวิตจริงๆ ข้อที่สองเนี่ยที่ใช้มาก็คือเรื่องของระยะเวลา ใช่ไหมฮะก็ ใช้ระยะเวลาที่ อืม
บวกกับหลักฐานทางคลิปทางการ สืบสวน สอบสวนอะไรต่างๆภาพ เคลื่อนไหว
ก็ออกมารวมกันจึงเป็นข้อนี้
เมื่อวานก็ถามอาจารย์สองท่านเหมือนกันค่ะ
ถ้าสมมุติข้อหาแรกที่เราพูดถึงคือนวงเหนียวกักขัง

น่วงเหนียวเนี่ยอาจารย์ปรเมฆบอกว่าหมายถึงคนนะไม่ใช่ศพ
คำถามของดิฉันก็ถามอาจารย์เหมือนกันถามทุกท่านด้วย
ว่าตกลงถ้าใช้หน่วงเหนียวกักขังถึงแก่ความตาย
แปลว่าตอนกักขังนวงเหนียวยังไม่ตายถูกหรือเปล่า?
แปลว่าตายตายตอนอยู่กับน้ำอุ่นหรือเปล่า
เรียนเข้าใจถูกไหมหรือแปลความกินความมากไปคะ
ก็คงต้องอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตั้งข้อกล่าวหา
คือตั้งข้อกล่าวหากับตัวคุณน้ำอุ่นเนี่ยฮะ
แล้วก็ถ้าตีความตามความหมายก็ต้องเป็นเช่นนั้น อื
แต่ทีนี้แต่ทีนี้ถ้าสมมุตินะคะอันนี้เราตีความกันเองนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเราพูดถึงกักขังหน่วงเหนียวแล้วมันดูคาบเกี่ยวเวลา
แล้วมันเกิดขึ้นในตอนอยู่กับผู้ชายชื่อน้ำอุ่นเนี่ย
กับเวลาที่เขาออกจากบ้านมัน

มันใกล้มากเลยนะว่าตกลงเบลไปตอนไหนกันแน่
ทีนี้เรียนขอกลับมาคุณก่อน

ตกลงว่าคุณพัฒน์ ให้ฟันทงเลยได้ไหม
บอกว่าตกลงเนี่ยเวลาที่ออกมาบอกเป็นข่าวห้าโมงเนี่ย
อันนี้ก็ สรุปเป็นสามประเด็นง่ายๆเลยละครับ ควรเชื่อไหมอะ
หนึ่งก็คือถ้านาฬิกาตอนนี้นะครับสามารถจะก็เอาไปชาร์จแบตนี่แหละ

วัดหัวใจตลอดเวลาเนี่ย ต่อเนื่อง
มันก็จะมีกราฟขึ้นมาตลอดเลยว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาอย่างเงี้ย

จนหยุดเมื่อหยุดเมื่อไหร่หยุดเมื่อหนึ่งหัวใจหยุดเต้นอา
หรือ สอง แบตนาฬิกาหมด

มันก็จะหยุดไปว่ากราฟมาปุ๊บแล้วหยุดตึ๊ก

แต่เราต้องแปลความเองว่ามันเกิดจากแบตหมดหรือหัวใจหยุดใช่ไหม

ถ้าตั้งแบบคือไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม
ปกติเปิดมาใช้งานปกติเนี่ยมันก็จะทุกทุกสิบนาที

แล้วก็ต้องไปวัดกันต่อว่ามัน หนึ่ง หรือ สอง
คือเอาง่ายว่าถ้ามันมีกราฟวิ่งมาตลอดแปลว่าแบบแรกแหละ
มันก็จะแต่นั่นแหละอย่างที่เราพูดถึงก็คือเรื่องของแบตเตอรี่

ทีนี้ไอ้การแบบคลอกแคลกของนาฬิกาค่ะ
คือเราก็ไม่รู้การเคลื่อนไหวอะนะครับ
แต่แน่นอนมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้
เพราะว่าจริงแล้วเขาต้องอยู่ชิดกับตัวตลอด

ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันมีจังหวะอะไรยังไง
มันจะทำให้ความต่อเนื่องในการวัดมันคลาดเคลื่อนไหม
ซึ่งที่ฉันตั้งคำถามไม่ได้อาจารย์ตั้งคำถามให้หน่อยค่ะ
คือถ้าเป็นหมอหรือคนที่รู้ทางด้านคดี

คือคนอยากจะรู้อะไรบ้างกับเรื่องนาฬิกาจะได้แบบ สิ้นสงสัย
ครับคือคือเหมือนที่ผมเรียนนะฮะอย่างในโรงพยาบาลเน
ทุกอย่างที่เราวัดเนี่ยมันวัดโดยเซ็นเซอร์ทั้งนั้นอยู่แล้ว

วัดออกซิเจนจากนิ้วนะครับหรือตรวจวัดอะไรต่าง
พวกเนี้ยมันหลักๆ คือตัวเซ็นเซอร์
มันพอเซนเซอร์เนี่ยเซนเซอร์มี error ได้

ผิดพลาดได้บางที เนี่ยเครื่องเนี่ยพอเสร็จปุ๊บดังขึ้นมา อา
บอกว่ามันไม่วัด อ่าไม่วัด อ่า
คำหมายของคำว่าไม่วัดเนี่ยอาจจะอาจจะไม่มีให้วัด
หรือมันเครื่องมัน error ไม่วัดก็ได้
ก็ต้องมาดูแล้วพยาบาลก็ต้องเข้ามาดู

บางครั้งขยับมันก็วัดต่อได้เลย
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร

ว่ามันมีความไวมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างไร อืม
แล้วในขณะเดียวกันผมยังยืนยันอยู่เรื่องนั้นเรื่องเดิมว่า
ในขณะที่มันเบาและต่ำ
ถ้าหัวใจเบามากนะครับมันจะวัดติดหรือไม่
มันจะได้หรือไม่ แต่อย่างเดียวกันไม่ได้สรุปว่าเขาตายนะ

บางที อาจจะแบบว่าแค่ตอนนั้นอ่าอย่างเงี้ย
แบบมีอาการแล้วมันหลวมหรือมันเลื่อนหรือมันเคลื่อนไปอะ อาเออ
คือตัวนาฬิกา อาจจะเป็นที่ตัวนาฬิกาหลวมเลื่อน จะวัดไม่ติดแล้วนะ
คือไม่อยู่ในตำแหน่งที่สามารถจะแบบ ทำได้เต็ม ที่ใช่ไหมคะ อ่าใช่ ครับ
คือมุมในการในการเกาะใช่ไหมคะ

กับอีกแบบหนึ่งอย่างที่เราคุยกันที่ในแชทของน้ำอุ่นบอกว่า

อาจจะเบาอาจจะเบาจนขนาด
แม้กระทั่งว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญไปจับเนี่ย
บางทีจับก็ยัง ต้องต้องใช้ความ เชี่ยวชาญด้วยอาจจะไม่รู้อาจจะไม่รู้

ซึ่งคุณหมอเวลาชีพจรคนเราต่ำเนี่ยอาจจะ วัดไม่ขึ้นเลยเหรอคะ

การจับชีพจรเนี่ยจึงบอกถึงเรื่องการทำงานนะของหัวใจได้บอก

ชีพจรมันก็จะเบา แล้วก็อาจจะเต้นเร็ว นะครับอืม
เบาและเร็วบางทีมันจับแล้วมันก็แยกยากนะครับ อื

ที่เขาทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยพวกนี้เขาเขาจับได้ อืม

ไอ้อย่างเงี้ย นะครับมันก็เหมือนกัน
เครื่องนี้มันใช้สำหรับคนที่ปกติทั่วไป

มันยังคือสมาร์ททุกตัวตอนนี้

รับรองปึ้งว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้

พวกสมาร์ทวอทที่เป็นแบบเป็นแบบไฟเนี่ย

แล้วมันมีนาฬิกาอะไรที่ใส่ข้อมือตัวไหน

คุณหมอเอามาใช้ในการตรวจสุขภาพอะไรมีไหม?

ถ้าจะเป็นฝั่งของพวกสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นพวก strap ที่แบบว่า
อาจจะผ่านว่าโอเคตัวนี้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้อะไรประมาณ

แย้งกันได้ในคดีแง่เลยถ้าจะใช้อันนี้

คือส่วนตัวผมผมคิดว่าอย่างนี้คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ถึงขั้นว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับ
แต่มันก็ในทำนองเดียวกันอีก คือใช้แบบมีข้อจำกัด
แล้วก็การบอกเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของบอก
บอกได้อาจจะเป็นช่วงเวลายังได้
คือคืออย่างกรณีอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องเนี่ยมันไม่วัดยาวเลย
เนี่ย ใช่ไหมฮะมันก็โอเคก็อาจจะบอกว่าเออมันมีมันมีประเด็น
ว่าอาจจะหัวใจหยุดเต้นหรือเต้นเบาก็ได้หรืออะไรก็ได้

ซึ่งอันนี้ในทางการแพทย์อย่างตัวผมเองเนี่ยผมบอกว่า
แล้วถ้าเกิดมันเข้าประเด็นล่ะ เข้าประเด็นว่า

คือชีพจรเบาจริงๆอะ เบาแล้วเบาต่อเนื่องอย่างเงี้ย อืม

ผมก็บอกว่าเป็นภาวะที่ถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็อาจจะเสียชีวิตได้
ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงที่บอกได้ว่าเออมันเริ่มมีอาการ
แต่มันไม่ใช่บอกชัดเจนฟันทงไปเลยว่า

ตอนที่ชีพจรเบาเนี่ยเป็นช่วงกี่โมง แล้วหยุดจริงๆเนี่ยกี่โมง

ซึ่งอันนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าทนายเจมส์ตั้งคำถามให้หน่อย
ดำเนินรายการแทนหน่อยนะคะว่าถ้าสมมุติจะจะเอามาอ้างกันจริง
อันนี้อาจจะสู้กันยับเลยนะคะคือถ้าใช้
ถ้าใช้คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยแย้งกลับได้มากเลยนะคะ
ถ้าตำรวจใช้นะคะซึ่งดูทรงแล้วตำรวจไม่ได้ใช้เป็นหลักหรอก
ท่านบอกตั้งแต่แรกแล้วยังไงก็ต้องดูผลที่คุณหมอส่งมาเป็นหลัก
แต่ไม่ทิ้งสักครู่ค่ะ

คนอยากทราบมากระยะเวลาที่เกิดเหตุแต่ละจุดแต่ละจุด
แต่ที่อยากทราบที่สุดคือจุดที่เบลไม่อยู่แล้วนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ที่ดูจะเป็นทางการมากที่สุด

ซึ่งก็อาจจะยังคาใจได้นะคะว่า
ถึงแม้ว่ามันสามารถทำให้คนเสียชีวิตได้

ตำรวจใช้คำว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุนะคะ

คือดิฉันอนุมานเอาเองจากคำตอบตำรวจว่า
คือท่านคงไม่ได้ใช้เป็นหลักสำหรับเวลาในนาฬิกาที่ออกมาเป็นข่าวนะคะ
เพราะถ้าใช้สู้กันยิบตาเลยนะ
ถูกครับ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดเอานาฬิกามาใช้
มันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ การวัดใช่ไหม

นะไม่ว่าจะถ่านหมดใช่ไหมครับมีถ่านหมดอา

ถอนก็ทำให้หยุดเคลื่อนที่หรือ

เพราะฉะนั้นวิธีการ ที่ผมทราบมานะครับ
คือทางนิติวิทยาจะใช้หลายๆอย่างหลายๆส่วนมาประมวลกัน
อย่างเช่น ตีความไว้วันที่ตอนสิบเจ็ดนาฬิกาเสียชีวิตใช่ไหมครับ
แต่ในช่วงนั้นมีการใช้โทรศัพท์มือถือบ้างไหม
สมมุติว่า อัตรานาฬิกาหยุดเต้นตอน สิบเจ็ดนาฬิกาจริง
แต่หลังจาก สิบเจ็ดนาฬิกาไปแล้วยังมีการคุยไลน์กับคนอื่นอยู่อย่างเงี้ย

ต้องใช้ประกอบใช่หรือแม้แต่บางที อุ้มออกไปข้างนอกอะ นะครับมีพยาน
สมมุติมีพยานปากหนึ่งบอกเอ้าก็ผมถามน้องเขาอยู่
น้องก็ยังบอกผมอยู่เลยว่าไม่เป็นไรไหวไปได้อะไรอย่างนี้

ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่มีพยานยืนยัน
ทนายเจมส์ค่ะถ้าเราดูจากคดีนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ทนายเจมส์คิดว่าข้อหามีแค่สามคนถูกกล่าวหามีแค่หนึ่งหรือเปล่า
เราคุยกันวันนี้เอาเราคุยกันวันนี้
ไม่น่าจะครับไม่น่าจะ เพราะว่าเท่าที่เห็นคน คนที่เห็นน้อง น้ำอุ่นใช่ไหม
อุ้มน้องเบลออกมาจากบ้านเนี่ย ใครที่เห็นผมว่าคนนี้มีมีปัญหา
อาจจะถูกเรียกมาสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหม
มีส่วนยุโยงส่งเสริมหรือเป็นตัวการหรือเปล่า
ตัวการคืออะไรตัวการคือมีการคิดวางแผนกันมาตั้งแต่ตอนต้น
ไม่ใช่ขณะที่อุ้มออกไปนะตั้งแต่ตอนต้นคือตั้งแต่ก่อนเริ่มงานเลย
ก่อนที่จะมีการว่าจ้างกันมาเลยนะครับ

ของที่คุยกันตอนที่ยังไม่เกิดเหตุ ถูกครับ
เพราะตอนนี้ก็คงโดนเรียกหมดแล้วล่ะใช่ไหมคะ

คงจะหยุดลำบากนะคะแต่
ทีนี้เจ้าของบ้านเนี่ย เขาก็ดูให้ความร่วมมือมากจริงๆนะ มากจริงๆให้เข้า ครับ
ให้นักข่าวเข้าไปดูบ้านตอบคำถามทุกอย่าง
ตำรวจเรียกเมื่อไหร่ไปอยากตรวจอะไรตรวจจะเอาอะไรบอกอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีประวัติปาร์ตี้เยอะเนี่ยนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้เคยมีประวัติที่เหมือนกับแบบ
จะสงสัยได้ว่าวันนั้นมียามีพฤติกรรมมอม
ถ้าเราไม่รวมของเดียนะ หรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ครับครับ
มัน จินตนาการไปลำบากไหมว่าจะโดนคนอื่นในบ้านด้วย
ผมมองว่าไปลำบากถ้าไม่มีพฤติการอย่างอื่นนะครับ
เอาเนี้ยที่ชัดๆสุดๆก็คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดไง
ว่าพาพาน้องเบลออกจากบ้านเนี่ยชัดสุดแล้ว

ใช่สมมุติสมมุติว่าเราจะไปตั้งข้อกล่าวหาเรื่องของ
การประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หรือทำร้ายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

โอ้ผมเอ่อใครจะไปบอกว่าอ๋อเห็นน้องชักดิ้นกระแนวกระแนวอยู่

เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในห้องนั้นมีอยู่ไม่หญิงคนแล้ว
แต่ละคนให้การหลับไม่เห็น

เลี่ยงเพื่อที่จะบอกว่าน้องอะมีอาการผิดปกติ
ไอ้ก็ถ้าเขาหลับจริงล่ะทนายเจมส์
ผมไม่รู้แต่ว่าเขาให้การในนองที่จะตัด
ตัดการรับรู้เห็นความผิดปกติของน้อง

เพราะว่าถ้าเกิดคุณเห็นการเมาที่ผิดปกติวิสัย
คุณต้องแจ้งพาน้องไปหาหมอละ
ส่วนใหญ่นะคะที่ อธิบายก็จะพูดไปในลักษณะเดียวกันครับ

แต่อย่าลืมว่าข้อกฎหมายไม่ได้ดูแค่ข้อเท็จจริง
เพราะว่าการบอกว่าเจตนาหรือไม่เจตนา

แต่ข้อกฎหมายจะเป็นคนพิจารณาเองว่าคลุมไปถึงคนอื่นด้วยหรือเปล่า

คุณจะบอกก็ได้ว่าคุณไม่มีเจตนา

แต่ทีนี้ข้อกฎหมายถ้าจะโดนไม่น่าจะมีใครโดนแรงกว่าสามข้อที่น้ำอุ่นโดนแล้วป่ะคะ
น่าจะครับเพราะน้ำอุ่นนี่น่าจะน่าจะแรงสุดแล้ว

ครับเพราะคนอื่นน่าจะเป็นในลักษณะของการเป็นผู้สนับสนุนหรือตัวการ
แต่ว่าจะใครเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าตัวการจริงๆคือ อืมมันก็ต้องเป็นตัวตัวตั้งตัวตีจริงๆอะคบคิดกันตั้งแต่ตอนต้น
ว่าจะหลอกเอาน้องเบลมาเพื่อที่จะให้น้ำอุ่นเชือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะฮะ

หมายถึงว่าถ้าสมมุติโยงไปถึงมันจะต้อง อธิบายให้ได้ว่าโยงกันมา ครับมันต้อง มีมัน
ต้องมีหลักฐานเชื่อมโยงกันให้ได้
เพื่อให้มันสมบูรณ์นะครับ
เพราะว่าในการ แจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าพอมีการฟ้องไปแล้วเนี่ยนะครับ
ในวงการ นาฬิกาคุยกันถึงข่าวนี้ว่าอะไร
อะไรเป็นประเด็นที่แบบคุยกันมากที่สุดคะ
ก็ส่วนมากก็จะคุยเรื่องนี้แหละครับว่า เอ้ย มันวัดได้แม่นแค่ไหน
เพื่อดูแลสุขภาพออกกำลังกาย แจ้ง เตือน อ่า อ่า
ไม่ได้มารู้ว่าเสียชีวิตตอนไหน

ก็มันก็ทำแบบหลายคนก็สนใจเพราะว่ามันก็มี
มีลงมีล้มบ้างหัวใจเต้นผิดจังหวะบ้าง
มีการแจ้งไปแจ้งมาอะไรพวกนี้มันก็เป็นข้อดีไงใช่ไหม
แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยผมว่ามันก็ มันคงไม่ใช่ วัตถุพยานหลักฐานแบบแน่นอะไรอย่างเงี้ย

ไม่เคยมีคดีให้เห็นผ่านตาในวงการเลยใช่ไหม
ไม่เคยส่วนมากก็จะเป็นเคสข่าวประมาณว่า
ช่วยชีวิต เออช่วยชีวิตในด้านดีใช่ไหมอ่า ช่วยชีวิตมากกว่า
คดีนี้จะเป็นอีกคดีหนึ่งที่วงการไอทีจะตามดิฉันเชื่อ
ว่าจะถูกใช้เป็นหลักฐานจริงหรือเปล่า

อาจารย์สิ่งที่อยากรู้ที่สุดตอนนี้แม้ว่าเขาจะตั้งข้อกล่าวหาน้ำอุ่นไปแล้ว
อาจารย์อยากรู้อะไรดิฉันจะตามตามอาจารย์เลยแหละ
คือจริงๆจริงผมว่า ข้อมูลเนี่ยมันก็ ค่ะ
ผมยังเชื่อว่าตามที่ทางตำรวจแถลงนะครับ
ว่าก็ยังไม่ทั้งหมด นะครับ อืม
เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลทั้งหมดมากขึ้นเนี่ยเราเห็นภาพทั้งหมดเนี่ย
มันก็คงจะตอบอะไรได้อีกหลายอย่าง นะครับ ค่ะ
เรื่องหลายๆอย่างเนี่ยมันคือณวันนี้มันข้อมูลออกมาเป็นช่วงๆอะนะครับ
เราก็วิเคราะห์กันตามข้อมูลที่มีนะครับถูกบ้างผิดบ้าง
นะครับ ให้รู้ เอาตามที่เรารู้

มันเป็นคุยเชิงวิชาการนะฮะก็ได้ข้อมูลนะครับ
จริงก็ประชาชนเขาก็ได้ได้ความรู้ นะครับอืม
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามนะครับดูต่อว่ามันจะจบอย่างไร
ผมก็ติดตามดูเหมือนกันว่าตอนจบจะเป็นอย่างไร นะครับ อืม
เพราะว่ามันก็จะเป็นอันหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยมีเรื่อง Smart Watch แล้วแล้วก็วัน

ซึ่งผลนิติเวศที่ออกมาจะสำคัญมากมาก
ถ้าเราได้รู้นะคะถ้าเราได้รู้ถ้าไม่ได้รอคดีจบนะคะ
คือคือผมเรียนอย่างนี้เหมือนเหมือนเมื่อกี้พอถามเรื่อง Smart Watch
ถ้าเกิดจะเอานักไอทีเนี่ยไปยืนยัน ว่าเอาแบบเวลาเป๊ะๆเอาให้ เริ่ม

แต่ถ้าเกิดให้ความเห็นแบบธรรมดาเนี่ยใครก็คุยกันเนี่ย
ผมว่าเท่านั้นผมว่าเท่านี้เนี่ยให้ความเห็นได้
แต่พอมันต้องเป็นความเห็นที่ต้องใช้ในทางกฎหมายเนี่ย
คนที่จะให้เป็นคนให้ความเห็นเนี่ยค่อนข้างลำบาก
มีผลต่อถ้ามีผลต่อคดีถ้ามีผล

แม้กระทั่งถ้าตัวผมเองเป็นคนชันสูตร
แล้วต้องเป็นคนเป็นพยานเนี่ย ลำบากนะฮะ
เพราะว่าทุกสิ่งที่เราตัดสินใจออกไป
มันต้องมีพื้นฐานทางหลักวิทยาศาสตร์รองรับทั้งหมด

แล้วทุกคนก็กำลัง กำลังมองเรื่องพวกนี้ อืม
มันเป็นเรื่องที่ดูต่อเนื่องมาคือเรียก
มันต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ
คุณผู้ชมค่ะคือการจากไปของลาลาเบล

คุณผู้ชมจะสังเกตได้อย่างหนึ่งคือเป็นข่าวที่ข้อมูลเยอะมากค่ะ

การสอบสวนแต่ละคนออกมามีจำนวนมาก
และที่ไม่เป็นข่าวอีกก็เยอะนะคะ

นิติวิทยาศาสตร์ที่ใช้ก็จะมีข้อมูลอีกเยอะมากค่ะ
เป็นข่าวที่ข้อมูลเยอะมากแต่เดาไม่ออก
ว่าสรุปสุดท้ายแล้วมันจะไปถึงใคร

เสียชีวิตไปตอนไหนสาเหตุคืออะไรกันแน่
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะเราก็ตื้อตำรวจอยู่
แต่ท่านมีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องบอกเราทั้งหมดก็ได้นะคะ

เดี๋ยวรอตำรวจค่ะว่าตำรวจส่งตัวน้ำอุ่นฟ้องศาลแล้วเรียบร้อย

หลังจากนี้จะมีเปิดใครขึ้นมาอีกหรือเปล่า
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นที่พื้นที่สนบางบัวทอง
สภบางบัวทองจะมาเกี่ยวอะไรกับคดีนี้หรือไม่
ตำรวจก็ทำงานหนักค่ะเพราะรู้ว่าประชาชนดูอยู่
หมดเวลาของรายการวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านอีกครั้งนะคะ

และคุณผู้ชมดูต่อได้เลยในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ